มาดูกันต่อเรื่องที่เขาเมาส์กันหนาหูค่ะคุณผู้ชม
ของพี่โป๊ปกับปุ๊กลุ๊ก
คือจะนั่งกันปกติก็ได้ไหม
ทำไมพี่โป๊ปจะต้องเอามือไปอ้อมข้างหลังอย่างนี้

พร้อมกับมีแคปชั่นที่มันแบบว่าชวนขนหัวลุกเบา
เพราะว่าอย่างที่ทราบปุ๊กลุ๊กอยู่วิกหมอชิต
ส่วนพี่โป๊ปเนี่ยอยู่วิกพระรามสี่วิกน้อยศรีค่ะ

มีใครจะโบยบินมาข้ามช่องเจอกันหรือยังไง

กันไปเลยนะคะก็ยังคงความน่ารักแล้วก็สวยเหมือนเดิม
แต่ว่าฉันนิดนึงนะปุ๊กลุ๊กอาจจะมีข่าวแบบกับหนุ่มแบบบ่อยนะ

ก็ล่าสุดเลยก็คือไม้พัทรเดชที่เป็นคู่จิ้นตอนนั้น
จริงเขาจะแนวแบบรุ่นพี่นะ

เดี๋ยวลองถามปุ๊กลุ๊กแล้วก็ฝากถามพี่อ้ำไปด้วยดีไหม
ต้องถามพี่อ้ำสิพี่อ้ำสนิทกับปุ๊กลุ๊ก

แต่ว่าก็ต้องรอดูแล้วค่ะว่าคุณผู้ชมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นค่ะ

อาจจะมีการโยกย้ายอาจจะมีรักข้ามคายหรืออาจจะ